นี่ญาติของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความ
คือบางคนบอกว่าโอ้โหกับเด็กนี่เก่งจังเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวบางแสนชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามีเด็กวัยรุ่นชายอายุไม่เท่าไหร่หรอกครับ

มากันสี่คนจักรยานยนต์สองคันกำลังจะไปแล้วนะนี่อยู่ดีอีกพวกนึงเนี่ยฮะ
มาถึงเนี่ยคือมีสามคนวิ่งหนีออกไปก่อนแล้วเหลืออีกคนนึงโอ้โหนี่เห็นไหม
โดนเลยเต็มเต็ม โอ้โหคือเดี๋ยวขออนุญาตหยุดภาพแล้วก็พอภาพแล้วล่ะเนาะ
เพราะว่าเด็กเขาถูกทำร้ายแบบนี้นะฮะ คือเอาเป็นว่าน้องคนนี้เนี่ย กำลังยืนงงอยู่
เพราะว่าตอนที่จะขึ้นรถกันเนี่ยนะครับถ้าดูภาพดูตอนแรกได้นะฮะ
แต่ตอนเด็กถูกทำร้ายก็หยุดไปนะครับ ตอนที่กำลังจะขึ้นรถกันออกจากร้านสะดวกซื้อเนี่ย
มากันสองคันสี่คนเนี่ยนะฮะ อยู่ดีๆเนี่ย อีกกลุ่มนึงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาเหมือนกันไม่รู้มายังไงเนี่ยฮะ
แล้วก็พุ่งเข้ามาหามีเพื่อนสามคนวิ่งออกไปก่อนน้องคนนี้โดนหนักเลยนะฮะ
เนี่ยจังหวะนี้แล้วก็ย้อนกลับมาแล้วมาทำร้ายน้องเขา
เขาไม่รู้เรื่องยืนแบบงงเลยอะ ยังงงกันอยู่เลยนะครับ
กลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่นะอยู่กันห้าหกคน
มีผู้หญิงใส่ชุดนอนลายด้วยนะวิ่งมารุมชกต่อย
ตอนนี้เขาเรียกว่าแก๊งชุดนอนแก๊งชุดนอนทำร้ายเด็กนะครับ
เด็กผู้ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับสมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกัน
โดยเฉพาะเนี่ยไอ้คนนี้ชุดชมพูเนี่ยโอ้โหมันทำร้ายเด็กแบบคือเด็กเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้ว
ตัวเล็กกว่าเยอะตัวนิดเดียวเองนะ คือน้องเนี่ยโดนรุมต่อยรุมเตะนะ
บอกว่าขอแม่มาหาซื้อมาม่ากินตอนตีห้า ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดินออกมาจากร้านก็เจอพวกนี้เลยวิ่งมาต่อยมาเตะ
งงอยู่เลยว่าเขามาทำร้ายเรื่องอะไรไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ส่วนน้องที่มาด้วยกันเนี่ยอายุเพิ่งสิบห้าที่ว่าวิ่งหนีกันไม่ได้ก่อนสามคนเนี่ย
บอกว่าก็ผมก็มากันนี่แหละมาซื้อมาม่ากิน ก่อนจะมาถึงเนี่ยก่อนจะมาที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะ
ซึ่งอยู่แถว หาดบางแสนจังหวัดชนบุรีเนี่ยอยู่แถวในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จำได้ว่าขี่จักรยานยนต์สวนกันก่อนจะถึงปั๊มเนี่ยสวนกับกลุ่มพวกนี้ที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
แล้วคนในกลุ่มพวกนี้ตะโกนถามมาทางพวกผม ถามว่า มองทำไม มองทำไมแต่ว่ามันมีคำศัพท์คำหยาบด้วย
ซึ่งเด็กเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบอะไรเลยนะเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ขี่รถมาซื้อมาม่าพอเสร็จออกมาเนี่ยก็ตามภาพเลยฮะถูกรุมทำร้ายเลยครับ
ผมเจอเขาที่ตรงเซเว่นนะครับเซเว่นมณีแก้ว ผมไปมองหน้าเขาแล้วเขามาด่าผมว่ามองทำไมแบบด่าให้ให้ให้ครับ ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็บอกมองเฉย
แล้วทีนี้ผมไปเจอเขาอีกเขาเขาเขาบอกมึงเอาไงกับกู ผมก็บอกแล้วทีนี้ผมก็บิดหนีเขาครับ แล้วก็เนี่ยมาตรงนะครับตรงปั๊ม เขาก็เจอพวกผมเขาลงมาใส่เลยครับลงมาล่อเลยครับ
คือน้าของเด็กเขามาเห็น หลานถูกทำร้ายเนี่ยเห็นคลิปเหตุการณ์แล้วบอกโอ้โหไม่ไหวอยากจะตามล่าหาตัวพวกนี้เหลือเกินนะเผื่อใครเจอเนี่ยช่วยแจ้งตำรวจหน่อยนะฮะสภ.แสนสุขนะครับ น้าเอาไปโพสต์ใน Facebook นะฮะชื่อ Facebook ของน้าคือชื่อ หวานละมุนชวนกลิ่นละไม ครูเจ๊ปอนหวานเจี๊ยบนี่ฮะอันนี้ชื่อ Facebook นะอ่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้โห อืม
สุดยอดเหลือเกิน คือแค่ยกมือเนี่ย เด็กก็ไม่มีปัญญาทำอะไรแล้ว นะเอาไหมมาเจอกับน้าไหม อื
ของเด็กเนี่ยบอกต่อให้เลยนะหนึ่งต่อสองก็ได้
หรือใครมีเบาะแสช่วยแจ้งหน่อยคนพวกนี้นะครับ
คือแม่กับน้าเนี่ยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ โอ้โห แม่บอกว่า เลี้ยงลูกมายังไม่เคยตีอะไรขนาดนี้เลย
นี่อะไรเนี่ยวิ่งมาถึงเนี่ยโอ้โห
หรือถ้าบอกว่าเด็กไปกวนหรือว่าไม่พอใจอะไรเด็ก
คือคุณก็ไปทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้ ใช่แล้วแม่บอกว่าคือลูกโดนแบบ
โดนที่หัวโดนจุดสำคัญสำคัญดีนะเขาไม่พิการไม่เป็นอะไรหนักไปกว่านี้
แล้วเด็กยังนะในภาพยัง ใช่เด็กเขายืนงงง
เกิดอะไรขึ้นมาถึงแบบปุบตับปุบตับอะไรเต็มไปหมดเลย